กรณีของตุลาฮาวายนะครับก็คือการเดินทางไปประชุม
รัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐ

แม้ว่าผู้ตรวจการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
จะชี้ว่าเรื่องนี้ไม่มีการทุจริตก็ตาม
แต่ถ้าหากว่ามองในมุมของความเชื่อมั่น
ความมั่นคงความมีเสถียรภาพของรัฐบาลแล้วเนี่ย

ติดตามพร้อมกันครับเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับ
ทริปฮาวายดูเหมือนจะยังไม่จบนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะถึงความเหมาะสมความไม่เหมาะสม
แล้วเขาไปในฐานะตัวแทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่ได้เหรอ อืม
ไปได้ไปทำราชการเพื่อชาติบ้านเมือง ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้วิธีการไปเนี่ย
มันก็ถูกสังคมมีตั้งคำถาม
มันก็มีวิธีการ ที่จะไปเนี่ยได้ได้หลายวิธีนะ
แล้วก็พอเกิดคำถามขึ้นมาเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบจากสังคม

ที่ว่าเกิดความสงสัยว่า
พวกคุณนี่ต้องมาปกปิดมาทำอะไรเหมือนเป็นความลับ

ที่มันไม่น่าจะต้องไม่ต้องเป็นความลับ

ก็นี่ไงที่คุณอ้างอย่างนี้
มันก็ยิ่ง ส่อเจตนาว่าคุณไปทำอะไรกันนะ
แทนที่ไอ้นี่มันเป็นระดับ เจ้าหน้าที่
ถ้าตัวใหญ่สุดอย่างรองนายกไป
แล้วก็ไม่อยากให้ มั่นคงในส่วน ภารกิจของ ระดับรัฐมนตรีเนี่ย

แต่ว่าไอ้ทีมงานมันไม่เห็นต้องไปปกปิดอะไรเลย
ซึ่งเมื่อกระทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
มันก็ทำให้สังคมชวนสงสัยตั้งคำถาม

แล้วก็ค่าอาหารหกแสนบาท
โอ้โหมันมันต้องคิดถึง เงินของประชาชนนะแล้วก็
แล้วก็ยิ่งรัฐบาลชุดนี้

คือการเข้ามาแก้ไขมาปฏิรูปประเทศ
ซึ่งในฐานะผู้บริหารการปฏิรูปเนี่ย

มันก็เสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย

โรคซ้ำกรรมซ้อนก็คือท่านนายกประยุทธ์
ก่อนหน้านี้ก็มีเหตุเกี่ยวกับ น้องชาย นะ เกี่ยวกับน้องชาย ค่ะ

ในในอีกไม่กี่วันนี้

ไอ้ status ของนายกเนี่ย
ที่เคยเป็นระดับโปรไฟล์พรีเมียม
มันก็มันก็ลดลงอะ
ถ้าพูดจริงเราก็เห็นใจนะ

เพราะว่าวิธีที่จะแก้ปัญหามันก็

ว่าจะขี้คายความสงสัยของ

มองความเหมาะสมในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ?
มองเหมาะสมยังไงบ้าง
เขาไปในฐานะตัวแทนประเทศอย่างเหมือนกันนะ
ครับโดยหลักการแล้วเนี่ยไม่มีใครเห็นว่าไม่สำคัญ

แต่ว่ามันมีคำถามตรงที่ว่า

ทำยังไงมันถึงจะ อยู่ในความพอดี
เท่าที่ฟังดูก็อ้าง ว่า ไม่มีเครื่องบินการบินไทยบินตรง

แล้วก็ถ้าบินโดยไปต่อ
หลายทอดเนี่ยมันก็จะเสียเวลาทำให้เสียเวลา ค่ะ
ไปแบบนี้มันรวบรัด
ก็ต้องชั่งน้ำหนักดู นะครับ
ล้านบาทเนี่ยกับการเหมาลำไปเนี่ยนะครับ
ถึงแม้ว่าอีกสองเดือนถึงจะรู้ว่าบินค่าใช้จ่ายจริงมาจากขนาดไหนก็เถอะ
กับแต่ตัวเลข ยี่สิบ ล้านเนี่ย
โดยความรู้สึกทั่วไป ผมคิดว่า มันน่าจะประหยัดได้ ลงมาจากนี้ได้
ถ้าเราบินเครื่องบินพาณิชย์แม้จะเสียเวลาเพิ่มอีกสักวันหนึ่ง
แต่ว่าจาก ยี่สิบ ล้านเนี่ยมาเหลือไม่ถึง สิบ ล้านเนี่ย
ล้านเนี่ยทำได้ แล้วก็เวลาวันเดียวที่ยืดออกไป
มันจะกระทบกระเทือนถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะไปทำภารกิจอันนี้เชียวหรือ นะครับ
อันนี้เรื่องความเหมาะไม่เหมาะความประหยัดหรือฟุ่มเฟือย นะครับ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ การชี้แจงแบบ เพื่อที่จะยืนยันว่าโปร่งใสชี้แจงได้เนี่ย
แต่ว่ามันมีความเป็นพิรุษแฝงอยู่ในการชี้แจงโดยเฉพาะจากโฆษกกระทรวงกลาโหม นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเปิดเผยรายชื่อ ขนาดไหนแบบไหน นะครับ
อ้างความมั่นคงเนี่ยผมอยากจะถาม เป็นความมั่นคง ของประเทศ ความมั่นคงของกระทรวงกลาโหม
ความมั่นคงของหัวหน้าคณะที่ไปความมั่นคงของอำนาจ
กับความมั่นคงของศรัทธา ในการเปลี่ยนผ่านในการจะแก้ปัญหาประเทศเนี่ย ความมั่นคงอันไหนสำคัญกว่ากัน นะครับ
โฆษกท่านก็อาจจะ เน้นในภารกิจของท่านท่านต้องเคลียร์เฉพาะในฐานะที่ท่าน ท่านเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม นะครับก็ว่ากันไป นะครับ
ผมอยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ
เอาเฉพาะไม้กวาดกันแล้วกันครับ
ต้องใช้ไม้กวาดเยอะเลย ตอนนี้ท่านเจอปรากฏการณ์ที่ว่า
ถูกคนเนี่ย ชี้เป้าป่ะหรือโยนไม้กวาดออกมาให้เห็นว่า
เนี่ยไม้กวาดมันไม่สะอาดเงี้ยแล้วจะไปกวาดบ้านให้มันสะอาดยังไง
มันก็หนักอึ้งนะครับหนักอึ้งอันนี้ก็ฝาก ข้อคิดกันไว้ด้วย
ว่าภารกิจของพวกท่านเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบกับ รัฐบาลจากนักการเมืองนะครับ
เพราะท่านมาเนี่ยไม่ไม่ยึดโยงไม่ยึดโยงประชาชนอยู่แล้ว แต่ประชาชนยอม
พี่มดเหรอคะมองเรื่องนี้ยังไงบ้างเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนี้เลยอืม
ครับ การเดินทางเนี่ยนะครับเป็นคณะใหญ่เนี่ย ไปร่วมประชุม ระดับรัฐมนตรี
กลาโหมเนี่ยนะครับของ อเมริกาของอาเซียนของ หลายประเทศเนี่ยนะครับ อาเซียน ค่ะ
ครั้งนี้ ถ้าพูดถึงนะฮะ ว่าจำเป็นไหม ผมว่าจำเป็นนะฮะ
การเดินทางเหมาลำเนี่ยเคยมีไหมนะฮะ ปกติเนี่ยการเดินทางเหมาลำของเครื่องบินไปเนี่ยนะครับ
ในประเทศไทยเนี่ยท่านผู้นำผู้นำของแต่ตั้งแต่อายุหลายส
แต่พลเอกเกียงศักดิ์มามามีคณะเยอะกว่านี้อีกนะครับ เป็นเฉพาะผู้นำ
แต่ผู้นำนะในการเดิน ทางประเทศจะเช่าเหมาลำไปอะไรอะไร ไป ค่ะ อืม
ครั้งนี้เนี่ย ก็บอกว่ามันฉุกละหุกละพิเศษอะไรเนี่ยนะครับ
ถามว่าไปเนี่ย คนก็มาโจมตีว่าโอ้ไปเนี่ยนะฟุ่มเฟือยไปอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะ
มีคนนั้นไปคนนี้ไป แต่ไม่ค่อยได้พูดกันถึงว่าเอ๊ะผลงานนะ
ถามกันบ้างหรือเปล่า ว่าที่ไปนี่มีผลงานออกมาดีไหมคุ้มไหมนะฮะ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยถึงเรื่องการเช่าเหมาลำเนี่ยนะครับ
ในราคาเนี่ยนะครับเท่าที่สอบถามดูอะไรอะไรดูเนี่ย ยี่สิบล้านเนี่ยเช่าเหมาลำเนี่ย
มันก็ราคาปกตินะฮะยี่สิบล้านเนี่ยเพราะคนมันตั้งสี่ร้อยคนนะครับ
เครื่องบินเนี่ยรันได้แต่ไปสามสิบแปด
เหมือนกับเช่ารถเนี่ยนะรถบัตรสี่สิบคนเราไปสี่คน
เขาก็คิดสี่สิบนะนะก็เหมาหมดไอ้นี่ก็เหมือนกัน
นี่สามสิบแปดคนก็แจก อ่านี่ก็ถือว่านั่นไปอะไรไปราคา
เพียงแต่ว่าเออมันดูในในขณะที่ผู้นำของเราเนี่ย
พยายามประหยัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ออกมานะฮะ
มันก็เลยถูกเป็นเป้าโจมตี
ใครก็ถามอะไรมากก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนี่ยนะครับ
มันก็เป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าก็หันมามองว่าอ๋อเนี่ย
เพราะว่า คงถูกการเมืองเนี่ยนะเล่นงานหาวิธีการหาวิธีเจาะ ยางอะไรต่างๆนะ
เล่นไปหมดตั้งแต่ ก็เรียกว่าที่พูดมานะตั้งแต่
น้องนายก หลานนายกพี่ชายนายกคสชเพื่อนของนายกก่อนหน้านั้นอีกอะไรอีกเนี่ยนะ ค่ะ
ก็มาเรียกว่าเป็นล็อตล็อตล็อตเลยว่าเป็นเรื่องการเมืองทั้งนั้นอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ซึ่งการเมืองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
เขาก็ต้องมองดูว่ามันถูกต้องไหมอะไรไหมมีช่องโหวไหม
เขาก็ต้องหยิบมา วิพากษ์วิจารณ์มาขุดคุยไม่ว่านักการเมืองหรือไม่ใช่นักการเมือง
แต่ถ้าคุณทำดีทำถูกต้องเนี่ยนะครับทำแบบที่เรียกว่าเป็นออกมาให้มันถูกต้องดูมันสละสลวย
ประหยัดอะไรต่างในภาวะประเทศแบบนี้เนี่ยนะก็ไม่มีใครว่าอะไรทุกอย่างก็ดีไปนะครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ย ผมว่ามันไอ้นี่มันแค่นี้นะฮะ

แค่ intro แค่แค่เพิ่งเรียกว่าค่อยๆขยับมาเนี่ย ค่ะ
อนาคตต่อไปมองเห็นแล้วรถแมพเหลือเวลาอีกปี นะฮะ อืม
ก็จะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วนายกจะอยู่ต่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
แต่รู้แน่ว่าหนึ่งปีเนี่ยอยู่แต่อีกปีต่อไปเนี่ยยังไม่แน่นะ
การเมืองก็เริ่มมองหาทิศเอ๊ะใครจะมาเล็งเข้าไป
คนที่จะเล็งว่าอาจจะโดนเล่นงานหนักเข้าไปอีกหรือตัวนายกก็โดนเข้าไปอีก
เนี่ยนะอันนี้การเมืองต้องเจออยู่แล้วนะครับ
ผมก็เลยว่าถ้ารัฐบาลนี้ทุกคนในรัฐบาลวางเป้าหมายทำเพื่อประชาชน
เพื่อประเทศอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับ อุดช่องว่างช่องโหว่ที่มันเคยมี
อย่าไปเปรียบเทียบว่าการเมืองหรือไม่การเมือง มาคนละฝากคนละฝ่ายอะไรเงี้ยนะ
ถ้าออกมาให้มันเป็นที่ยอมรับเนี่ยนะสังคมยอมรับอะไรได้ ทุกอย่างก็เดินไป
สังคมโซเชียลมีส่วนสำคัญมากในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องนี้จะเปิดเผยไม่ได้
ถ้าไม่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของสำนักนายกรัฐมนตรีคะพี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เดี๋ยวก็ต้องรู้จนได้ฮะ จริงๆคุณจะปิดยังไงเมื่อลำบาก
ข้อสำคัญว่าคุณจะไปทำผิดนะมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
เขาบอกเขาไม่ได้ผิดน่ะทุกคนเขาก็ทำกันนะ
เขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาผิด แล้วคุณอยากจะไปการเมืองในในวังวนอย่างเก่าหรือเปล่า
ใช่ไหม วันนี้คุณจะมา กำลังจะมาแก้ไขจะมาชำระล้างกวาดขยะให้หมดเนี่ย
เราก็ไม่ควรจะไปทำเองนะ
ในสิ่งที่เรื่องนี้มันอยู่ที่ในสำนึกของแต่ละคน
ยิ่งคุณบอกว่าคุณสำนึกดีที่จะมาแก้ไขบ้านเมือง
คุณต้องทำตัวให้มันให้เขาได้รับการยอมรับ

ดีนะ เป็นกองเชียร์ด้วยเขาบอกว่าวันนี้เหมือนทีมฟุตบอลทีมหนึ่งอะ
มีผู้จัดการทีมชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะแล้วก็ นักเตะก็เล่นไป
มันก็มีบางคนที่มันเล่นไม่ดีอะนะ แล้วก็ ไอ้กองเชียร์ก็แหมรู้สึกอะไรวะสมัย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ เขาก็บอกว่า แทนที่ผู้จัดการทีมเนี่ย จะเปลี่ยนตัว อืมอืม
เรื่อยเอ่อจะเปลี่ยนตัวนั่นเป็นวิธีที่แก้ที่ถูกต้อง
แต่ว่าผู้จัดการทีมหันมาดูกองเชียร์เนี่ยมันมันก็ไม่ดีนะอย่างนี้
อันนี้มันค่อนข้างชัดเจน ก็เนี่ยอยากอยากฝากบอกไปถึงท่านนายกว่า
การที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้มันต้องใจเย็นต้องมีสติ
แล้วก็ ว่าเราก็ทำกำลังทำงานใหญ่เพื่อชาติบ้านเมืองนะ
นักข่าวก็จบแล้วก็ ขอโทษกันก็ไม่มีอะไร
แต่วันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น นี่มันเรื่องใหญ่
ที่จะต้องคิดต้องหาทางออกที่มันดีกว่านี้
ทางที่ดีที่สุดก็คือเคลียร์
ไอ้ความโปร่งใสที่คุยกันนักคุยกันหนาคนอื่นพูดเนี่ย
นายกประยุทธ์เนี่ยต้องนำการเคลียร์อันนี้ออกมา
องค์กรตรวจสอบทั้งหลายแหล่ก็ไม่ต้องกระเหลือกกระหลนนะขอโทษนะครับ
ไม่ไม่ต้องลุกลี้ลุกลนกระเหลือกระหลนรีบ
เอาคำตอบออกมาว่าเอาโปร่งใส ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้
คนไม่ได้สงสัยหรือติดใจตรงนั้นมากครับกรณีเกาะฮาวายเนี่ย
ก็ติดใจตรงที่ว่ามันควรหรือไม่ควรนะครับ
แล้วจะมาตั้งหลักปฏิรูป ทำไม นะครับนะครับ เพื่ออะไร
ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะมาบอกขอโทษซะ
ขอโทษสังคมซะถ้าทำให้ไม่สบายใจ
และจะระมัดระวังจะไม่ให้ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็จะไม่กระเพื่อมบานปลายแล้วก็เป็นภาระหนักของ
ท่านโฆษกว่าที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ออกมา
เอาออกมาชี้เองว่าข้าชั่ว เองก็ชั่วอะไร
ไอ้ทำนองนี้เนี่ยนะครับมันมันเป็นศัพท์ที่นักการเมืองเขาใช้กัน
แล้วก็อย่าไปโยนให้นักการเมืองนักเลย
ด้วยความเป็นจริงเนี่ยมนุษย์ปุถุชนเราไม่ยอมให้ใคร กระทำฝ่ายเดียวหรอก นะครับ อืม
เขาก็ต้องมีสู้นะครับ
แต่คนที่จะกวาดบ้านต้องสะอาดพอนะครับ
เขาจะสู้ยังไงก็ไม่มีปัญหาเปรียบเทียบได้
ไม่ใช่ว่าถึงวันนี้แล้วคนเชียร์คนดูเนี่ย

คนที่จะมาแก้ปัญหากับคนที่สร้างปัญหาไว้เนี่ย
มันก็ดูไม่แตกต่างกันนะในพฤติกรรมที่เป็นอยู่
โปรดติดตามตอนต่อไป